สัปดาห์ที่สองแล้วเปิดเทอมยังรู้สึกไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่เลย
ถ้าไม่บอกให้หยุดเต้นก็จะไม่หยุดนะ

คุณผู้ชมค่ะสัปดาห์ที่สองเริ่มต้นขึ้นแล้วนะ
นอกจากเด็กที่หน้าตาดูไม่ค่อยจะตื่นแล้ว
ดิฉันก็ยังไม่ตื่นเหมือนกันเลยนะคะ
และยังคงเฝ้ารอฝน
ไหนบอกว่าเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ

เอาเดี๋ยวตอบคำถามที่แรกก่อนแล้วกันนะคะ
ว่าทำไมถึงบอกว่าเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ
เพราะว่าตอนนี้ปัจจัยของฤดูฝนมาแล้ว
ครบแล้วเริ่มทำงานแล้ว
ก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้

พัดความชื้นเข้าสู่พื้นที่ประเทศไทย

แต่ช่วงนี้อาจจะกำลังไม่แรงพอ
บวกกับยังคงมีหย่อมความร้อนทางตอนบนของประเทศไทยเลย
ทำให้ช่วงนี้อากาศร้อนและฝนก็ยังไม่ได้ทำงานเต็มที่เท่าไหร่นะคะ

ภาพถ่ายดาวเทียมตีห้าห้าสิบหกนาที

ทางภาคอีสานแถวแถวริมฝั่งแม่น้ำโขง
นครพนมสกลนคร
แถวนั้นตอนนี้เริ่มมีฝนรวมถึงอุบลราชธานีด้วยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นจะเว้นไปแป๊บนึงค่ะ
กลับมาอีกทีทีนี้มาแบบเต็มที่เลยช่วงบ่ายโมง
ภาคเหนือภาคกลางและภาคใต้ทั้งหมดเห็นไหมคะ
นอกจากนี้นะคะที่เห็นเป็นฟ้าแลบแบบนี้
ให้ระวังลักษณะที่เกิดขึ้นจะเป็นฝนฟ้าขนองด้วย
ก่อนออกจากบ้านก็อย่าลืมหยิบร่มไปด้วยนะ
ตกแบบนี้ไปจนถึงช่วงค่ำเลยค่ะ
พอเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ
จากฝนที่เราเป็นห่วงแล้วคลื่นฝั่งอันดามัน
นี่สีน้ำเงินขนาดนี้เลยนะคะ
และเป็นลักษณะที่คลื่นค่อนข้างสูง
ประชิดฝั่งประมาณสองเมตรขึ้นไป
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งนอกจากนี้ก็มี
ไทยตอนบนด้วยที่ต้องระมัดระวังเรื่องของคลื่น
สภาพอากาศช่วงเช้าก่อนฝนตกอาจจะร้อนอบอ้าว
แต่พอฝนตกลงมาวันนี้อากาศดีแบบชัดเจนเลยช่วงบ่ายนะคะ